ทีนี้ก็ต้องไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะ
ถามว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าคิดในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ย
สารท่านพิจารณาว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันผิดจริง
แปลว่านายกรัฐมนตรีต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วอย่างนี้ต้องเตรียมนายกรัฐมนตรีสำรองหรือเปล่า

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
กล่าวถึงการนัดชุมนุมอันนี้พูดอีกหนึ่งประเด็นแล้ว
นัดชุมนุมของกลุ่มราศดรที่หน้าสำนักการสารรัฐธรรมนูล
วันที่สองธันวาคมก็คือพรุ่งนี้บอกว่า
ตำรวจจะดูแลความปลอดภัยรอบสารรัฐธรรมนูล
ไม่เข้าไปภายในสำนักงานสารรัฐธรรมนูล
แล้วก็ย้ำว่าเป็นเรื่องของสารรัฐธรรมนูล
หมายถึงเรื่องของการวินิจฉัยทุกอย่างอยู่ที่ศาล
ส่วนเรื่องของการดูแลการชุมนุมเป็นหน้าที่ของตำรวจ
จะต้องดูแลประชาชนส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ก็คือกรณีการนำตำรวจเนี่ยมาวางกรอบรวมถึงมีการปิดถนน
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กลับไปที่รัฐบาลมากเพราะรถมันติดนะคะ
เอกประวิทย์บอกว่าก็ประชาชนทราบอยู่แล้วเนี่ย
พื้นที่โดยรอบศาลก็ไม่ควรไปชุมนุมใช่ไหมยืนยันว่าไม่มีเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
แปลว่าอะไรคะ แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการยั่วยุของกลุ่มผู้ชุมนุมกับตำรวจก็ตาม
อีกเรื่องที่ยืนยันเลยนะคะก็คือถามว่าพักเนี่ย
พลังประชารัฐจำเป็นต้องเตรียมรายชื่อนายกรัฐมนตรีสำรองหรือไม่
วันนี้ท่านตอบเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ถามต่อว่าท่านได้พูดคุยกับ
พลเอกประยุทธ์หรือยังท่านก็บอกว่ายังไม่ได้พูดคุย

ก็ทุกอย่างก็อยู่ที่ศาลนะนะแต่เรื่องของการชุมนุมเราก็
พรรคพลังประชารัฐเตรียมรายชื่อนายกสำรองไหมครับ

รายชื่อนายกสำรองต้องเตรียมไหมครับ
ไม่มีและสิ่งที่บอกว่าไม่คาดฝัน
คือก็พยายามตีความหมายอยู่นะครับ

อาจจะเป็นเรื่องของการรัฐประหารหรือเปล่า
อาจจะเป็นกรณีสารรัฐธรรมนูญสอยนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้ระบุไว้นะคะ

เป็นเรื่อง Talk of the Town เลยสำหรับพรรคเพื่อไทย
เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่

นำโดยคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์
อดีตประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทย
นายโพคินพลกุลนายวัฒนาเมืองสุข
คณะกรรมการยุทธศาสตร์แล้วก็นายพงศกร
อันนบพรอดีตสสขอนแก่นนะคะ
หนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพักเพื่อไทยนะคะ
โดยการลาออกนั้นมีผลทันทีค่ะ
สำหรับคุณหญิงสุดารัฐเป็นอดีตประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทย
ก่อนพักมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใหม่
มีบทบาทในช่วงหาเสียงการเลือกตั้ง

แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์
ร่วมกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์นายชัยเกษมนิติสิริ
เมื่อการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมากันด้วยนะคะ
อีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นคนละพักกัน
คุณเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชภักดิ์ประชาธิปัตย์

พอเห็นข่าวการลาออกของคุณหญิงสุดารัฐจากภักดิ์เพื่อไทย
ท่ามกลางสถานการณ์การเมืองที่เข้มข้น
แล้วก็ถือว่าคุณหญิงเป็นแก่นำคนสำคัญของพัก
ที่มีความโดดเด่นแต่คงเป็นการตัดสินใจที่รอบครอบแล้ว
ซึ่งขอเคารพในการตัดสินใจของท่านในฐานะเพื่อนนักการเมืองด้วยกัน
เพื่อนร่วมรุ่นมหานครหนึ่ง
ขอเป็นกำลังใจในการทำงานการเมือง
เพื่อประชาชนและประเทศชาติต่อไป
ก็ต้องจับตามองไปนะฮะถ้าผลการวินิจฉัยเป็นลบ
ก็ต้องดูห้าแคนดิเดตนี้ว่าจะยังไงต่อไปนะฮะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีเมื่อเช้าเป็นประธานในการประชุมคอรมอลนะฮะ

ก็ได้ดูเรื่องของการจัดนิทัศกาล
โครงการพัฒนาสื่อเสมือนจริง
แล้วก็พูดคุยกับเด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลสามเศษ
ก็เดินทางมาจัดแสดงนิทัศกาลให้นายกได้ดู
นายกรัฐมนตรีไม่ได้พูดถึงกรณีที่สารรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยนะ
สื่อก็ยังไม่ได้สัมภาษณ์ประเด็นนี้นะครับ
แต่นายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องของเครื่องแบบนักเรียน
โดยบอกว่าเครื่องแบบนักเรียนก็มีวัตถุประสงค์หลายประการ
ส่วนหนึ่งคือเครื่องแบบนักเรียนยังช่วยน้องนักเรียน

หากเกิดเหตุอันตรายในที่สาธารณะ
อกจากนี้ยังสิ้นเปลืองน้อยกว่าการแต่งชุดปรายเวท
ที่อาจจะต้องมีหลายชุดด้วยนะฮะ
จากนั้นนายยกรัฐมนตรีก็ถ่ายรูปเซลฟี่ร่วมกับน้องนักเรียนเขา
ให้กำลังใจทุกคนบอกว่าให้สู้
แล้วก็เดินขึ้นประชุมคอรมอทันทีนะครับ

รวมถึงของนายยกรัฐมนตรีในช่วงเช้าวันนี้ด้วย